คุณผู้ชมครับไปดูเจ้าของร้านกาแฟ

มันมีน้ำมันหยดน้ำมันหยดหยดหยดลงมา
เธอบอกว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ย
หม้อแปลงไฟจะระเบิดครับ
แล้วก็อยากรู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไง คือ น้ำมันด้านบนทุกคนเนี่ยมันหยดลงมานะคะ แล้วก็สายเนี่ยก็มีน้ำมันหยดลงมาเช่นเดียวกัน แล้วก็ให้มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น
น้ำมันทั้งหมดเลย
ตั้งแต่ตรงนี้เลย แล้วน้ำมันเนี่ย

แอ่งแบบนี้ทุกวันนะคะอะอยาก

จ้งการไฟฟ้านครหลวงไปหลายรอบ
มากๆแล้วค่ะ หลายรอบมากๆมากๆมากๆ
ทั้งโทรทั้งส่งข้อความทั้งเข้าไปติดต่อ
บอกว่าจะมาทำให้แต่ว่ายังไม่มีการเข้ามาทำให้สักที
ไม่จ่ายค่าไฟสองเดือนมาตัดไฟ
ในหมู่บ้านสัมมกรถนนรามคำแหงเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร

เขาบอกเสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่ข้างร้านมีน้ำมันหยดลงมาหยดลงมาหยดลงทางเท้าตลอดเวลา
เธอกลัวหม้อแปลงไอ้บนเสามันจะระเบิดมันจะร้อนมันจะระเบิดแล้วไฟเดี๋ยวจะไหม้
แล้วก็กลัวว่าลูกค้าจะได้รับอันตรายจากไอ้น้ำมันที่หยดลงมาเนี่ย
เคยร้องเรียนไปยังการไฟฟ้านครหลวงนานแล้วเธอบอก

ขณะนี้เดือดร้อนหนักแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร

มีชาวเน็ตเข้ามาแนะนำวิธีแก้ไขและเป็นห่วง

เพราะถ้าน้ำมันจากหม้อแปลงไฟฟ้ามันหยดลงมาจนหมด

อะไรแต่ว่าอยากรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง เท่าที่มีคนมาบอก เขาบอกว่าเป็นหม้อแปลงอะค่ะ เพราะข้างบนมันเป็นหม้อแปลงไฟฟ้า มันหยดมาจากหม้อแปลงแต่ว่าไม่ทราบเหมือนกันว่า ส่วนไหน คือไม่แน่

มันจะระเบิดได้ถ้าน้ำมันหมดหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือตอนนี้ค่ะมันยังไม่หมดหม้อมันไหลลงมาเรื่อย
แต่เขาบอกว่าถ้ามันหมดหม้อเมื่อไหร่มันจะระเบิดได้
คือที่โพสต์เพราะต้องการให้เข้ามาแก้ไขให้น้อง
ก็เลยแบบเผื่อคนอื่นมีวิธีว่าเออ

มีแบบให้ส่งเข้าไลน์คุณชัชชาติบ้างให้แบบส่งเข้าไลน์

เปิดร้านกาแฟมาสิบปีแล้วแต่ไอ้เสาเนี่ยน้ำมันมันหยดได้ปีนึงแล้วแต่
สามเดือนให้หลังเนี่ยนะครับน้ำมันมันหยดลงมาเยอะนะครับ
แล้วดูแล้วหม้อแปลงเดี๋ยวมันจะแห้งมาก
การไฟฟ้านครหลวงก็รับเรื่องไว้แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจ
แต่ก็ไม่ได้เคยมาแก้ไขจริงจังสักที
เธอตัดสินใจต้องอัดคลิปแล้วลงโซเชียลมีเดียนะครับ
พอโพสต์ไปปั๊บมีพนักงานไฟฟ้านครหลวงเข้ามาบอก
เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่มาแก้ไขนะครับ
แต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็พบว่ามีรถการไฟฟ้านครหลวงเข้ามาสำรวจจริง
แต่ก็ยังไม่ได้แก้นะนะครับเอายังไงไปแก้ให้เขาทีเดียวครับนะครับ
จะได้ไม่ต้องมาโพสต์เรื่องแบบนี้แล้วก็เขาก็กลัวด้วยแหละ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
น้ำมันแบบนี้มันติดไฟไหมหรือยังไงไหมนะครับ